คุณผู้ชมคะจังหวัดลบบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงห่วงใยประสบกนิกรที่ประสบปัญหาค่ะ
โดยเฉพาะที่ชัยบาดาลเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะคะ
พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปส่งเยี่ยมแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผมคิดว่าชีวิตนี้ผมคงไม่ลืมไม่ลืมไม่ได้แน่นอน ได้นำลูกสาวเด็กหญิงนวรัตน์เข้าเฝ้า
แล้วก็ได้ทูลเกล้าถวายและได้กราบทูลท่านอย่างใกล้ชิด เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของผม ผมภูมิใจมากครับ
ท่านเสด็จแต่สังขารนะครับ ส่วนวิญญาณนี่อยู่กับประชาราษฎรคนไทย
ความรู้สึกทราบซึ้งใจยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของนายนิมิตรุ่งอรุณ
หนึ่งในราษฎรจังหวัดลพบุรี
ที่มีโอกาสได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างใกล้ชิด
พร้อมกับนางสาวนวรัตน์รุ่งอรุณ บุตรสาวในวัยเก้าขวบในขณะนั้น
โดยเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดสิริบรรพต ตำบลชัยนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล
เพื่อส่งติดตามและทอดพระเนธพื้นที่ขาดแคลนน้ำ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้นายนิมิตร
ยังเก็บภาพถ่ายแห่งความทรงจำไว้เป็นอย่างดี
และมักนำออกมาดูเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่าน
จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ว่าข่าวจากไหนก็รู้กันทั่วๆไปแหละ
พอดี ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านจะเสด็จ
ก็เตรียม เตรียมเงินมาถวายเงินมาทูลเกล้าถวายท่าน จำนวนหนึ่ง
ทราบว่าประมาณพันบาท พันบาทจำได้
คล้ายกับว่าเป็นการฉลองวันเกิดลูกสาวด้วย
เป็นโอกาสดีได้เข้าเฝ้าท่าน
รู้สึกตื่นเต้นและซาบซึ้งได้ได้เข้าเฝ้าในหลวงใกล้ชิดครั้งแรก
ท่านก็เดินเยี่ยมคนอื่นมาเรื่อยๆ
มาถึงจุดผมนะ เผอิญผมทูลเกล้าถวายเงิน
กราบทูลว่าที่อำเภอชวดายมีน้ำตกอยู่ที่หนึ่งสวย
ชื่อน้ำตกวังก้านเหลืองท่านก็สนใจ
ท่านสนใจเรื่องน้ำมากเป็นหลักใหญ่
ถ้าน้ำน้ำตกสวยก็ยังไปลอง ถ้าน้ำน้ำมาก น้ำมากสำคัญมากท่านว่าไง
แม้เวลาล่วงเลยมานานร่วม สี่สิบ ปีแล้ว
แต่พระมหากรุณาธิคุณนั้นหาที่สุดไม่ได้
เพราะแม้สภาพพื้นที่จะธุรกันดาลเพียงใด
แต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก
ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยี่ยนราษฎรอย่างใกล้ชิด
มีพระราชปฏิสันธารอย่างไม่ถือพระองค์
ส่งถามไทยถึงความเดือดร้อนอย่างทั่วถึง
ท่านไม่เคย ท้อเรื่องความเหน็ดเหนื่อย
พระองค์ท่าน อดทนที่สุด
ผมเห็นท่านทำงานแล้วผมสงสารท่านนะ
แต่ไม่รู้จะพูดยังไง พูดไม่ออก
ท่านทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พระองค์ท่านห่วงประชาราษฎร์มาก
เหมือนกับท่านอยู่กับเราผูกพันกับผมมาก
เสด็จพระราชดำเนินไปยังอำเภอชัยบาดานในครั้งนั้น
พระองค์ยังมีพระราชดำรัฐกับชาวลบบุรี
ถึงการให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยเฉพาะแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ซึ่งสามารถหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตให้ดำรงอยู่ได้
ดังมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า
การที่จะมีต้นน้ำลำทานไปชั่วกาลนานนั้น
สำคัญอยู่ที่การรักษาป่าและปลูกป่าบริเวณต้นน้ำ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชในวัน
นั้นถูกจารึกไว้ในความทรงจำของชาวอำเภอชัยบาดาลตลอดมา
และนับเป็นหนึ่งในรอยพระบาทครั้งสำคัญ
จากการเสด็จพระราชดำเนินไปบนผืนแผ่นดินจังหวัดลบบุรีมากกว่าสิบครั้ง
ที่ชาวลบบุรียังคงระลึกถึงอยู่ไม่รู้ใคร
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้น้อมนำนะครับมาจัดทำเป็นโครงการ
เช่น โครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งวัตถุประสงค์ดังกล่าวก็คือ
ส่งเสริมนะครับ อบรมให้กับประชาชน นะครับเกษตร
กรนะครับได้มีความรู้เกี่ยวกับแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อีกทั้งยังมีโครงการ ขุด บ่อบาดาล
เพื่อเป็นการสนองพระราชดำรินะครับในเรื่องของการสนับสนุนแหล่งน้ำนะครับให้กับ ประชาชน
โครงการดังกล่าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนองโครงการพระราชดำริ
ในเรื่องของส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีแหล่งน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ
เพื่อ สนับสนุนนะครับและก็ส่งเสริมโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย